ต่อกันที่นักแสดงหนุ่มหล่ออย่างต่อธนภพ
ต้องบอกเลยว่าฮอตสุดจนฉุดไม่อยู่จริง
เพราะว่าในปีนี้หนุ่มต่อออกมาเปิดเผยเลยว่า
มีผลงานติดต่อเข้ามามากกว่าปีที่ผ่านมา
พร้อมกับอีกหนึ่งภาระหน้าที่นั่นก็คือ
การสร้างบ้านหลังใหม่ให้ของขวัญครอบครัวค่ะ
แจ้งเกิดในวงการบันเทิงจากการรับบทบาทสุดเฮี้ยว

จนทำให้เป็นที่รู้จักและโด่งดังขึ้นเรื่อย

ล่าสุดแฟนได้เห็นผลงานของเจ้าตัว
ทางหน้าจอโทรทัศน์ถี่ขึ้นเรื่อย
ซึ่งนักแสดงหนุ่มหน้าใสเผยว่า
ปีนี้มีงานติดต่อเข้ามาเยอะกว่าปีที่ผ่านมา
ทั้งงานละครงานอีเวนต์รวมถึงงานพรีเซนเตอร์
ซึ่งเจ้าตัวก็ขอน้อมรับไว้ทุกโอกาสค่ะ
และตอนนี้ก็กำลังมีอีกหนึ่งภาระหน้าที่

นั่นก็คือการสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว
ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการลงเสาเข็มค่ะ
ส่วนเรื่องงบประมาณที่เตรียมไว้กว่า ยี่สิบ ล้าน

แต่ก็เผื่อใจไว้ว่าอาจมีบานปลายค่ะ

ที่ได้มอบของขวัญชิ้นสำคัญให้กับครอบครัวด้วยค่ะ

เริ่มเริ่มเลยเริ่มใหม่เริ่มแล้วครับ

ก็ตามกำลังเพราะว่าไม่ได้ทำให้ตัวเอง

พอเป็นเรื่องบ้านนะฮะมันประเมินราคากันยาก

มันด้วยแบบสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างนี้ครับ

เป็นราคาที่แน่นอนไม่ได้มากกว่าภูมิใจนะครับผมว่ามันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราได้ตอบแทนพวกท่านแบบจริงจังอะไรอย่างนี้ครับ

ที่แบบว่าเราได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันให้ท่าน
ปีนี้งานเยอะขึ้นแต่ว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าทำบ้านเลยต้องทำงานเยอะอะไรอย่างนี้ครับใช่